ที่นครศรีธรรมราชมันเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่ารถคันหนึ่งพุ่งไปชนเหล็กกั้นขอบทาง
รถพังเสียหายล้อหน้าด้านซ้ายมันหลุดออกมาเลย
เจ้าของรถพยายามที่จะโทรให้รถยกมาช่วยยกคันนี้
แต่ปรากฏว่าแหมกู้ภัยกับตำรวจเขาก็เร็วใช่ไหม
กู้ภัยเขาก็วอกันเอาวอหนึ่งเรียกวอสอง
วหนึ่งเรียกวสองเกิดอุบัติเหตุเอามาดูกันหน่อย
ตำรวจก็มาครับและทีนี้ครับ
พอตำรวจมาถึงโอ้โหเจ้าของรถคันนี้
รวมถึงอีกสองคนเพราะว่าคันนี้มีพ่อแม่ลูกกัน
ค่ะ เอ้า วิ่งหนีไปเลย เอ้าทำไมต้องวิ่งหนีอะครับ

เพราะรถคันนี้ขนยาบ้ามาเป็นล้านเม็ด
โอ้โห ก็แน่นอนอะพอตำรวจมา โอ้โห
ถ้าเกิดว่ายังอยู่ตรงนี้โดนจับแน่ ครับ
คือตอนแรกนะสามคนนี้พ่อแม่ลูกนะก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ
แล้วกะจะเรียกรถยกมามาช่วยเขานะครับ
แต่ปรากฏอย่างที่บอกกู้ภัยในพื้นที่เขาก็มาเร็ว
เขาก็เข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ถ่ายภาพสามคนแม่ลูกพ่อแม่ลูกเอาไว้ได้

พ่อแม่ลูกสามคนหลบหนีไปเลย
ตำรวจสพถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช

ทะเบียนกไก่จจสองหกสามหกสงขลา
ซึ่งจอดชิดขอบทางสภาพพังยับเลยนะครับ
ล้อหน้าซ้ายหลุดออกจากตัวรถ

ส่วนกระจกประตูด้านซ้ายแตกทั้งบาน

แต่ไม่พบคนขับหรือเจ้าของรถ

พบกระสอบปุ๋ยสีขาววางอยู่จำนวนถึงสี่ถุง

ตำรวจก็ต้องแกะออกดูมันคืออะไรนะ
เพราะว่าพฤติกรรมของเจ้าของรถ
ที่หนีไปเนี่ยมันน่าสงสัยนะครับ

เพราะทั้งหมดเป็นยาบ้าจำนวนมาก

ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดพร้อมกำลัง
ที่คาดว่าจะอยู่ตามจุดต่างของห่อยาบ้าทั้งหมด

แล้วก็ช่วยกันแกะยาบ้า

ถุงปุ๋ยเนี่ยเอามานับคร่าวเนี่ย
พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่น เมตร

ดิฉันเวลาที่เจ้าหน้าที่เขานับนี่เขาต้องนับแบบโอ้โห
กระสอบหนึ่งบรรจุเท่าไหร่ เขาก็คำนวณเอาไง เนี่ย อ๋ อ อ๋อ
กระสอบหนึ่งกี่เม็ดอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ใช่เอาออกมานับทุกอันทุกเม็ด
ไม่ต้องเอาเม็ดมาเรียงตามโต๊ะแล้วนะฮะ

เรื่องต้นตำรวจได้ทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เจ้าหน้าที่ก็ให้การบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุทางวิทยุสื่อสาร
วหนึ่งเรียกวสองเรียกแม่ขายลูกขายนะฮะ
ว่ามีอุบัติเหตุรถชนเหล็กกั้นขอบทาง
ได้รับความเสียหายก็เลยรีบมายังจุดเกิดเหตุ

แล้วก็พบคนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
กำลังยืนอุ้มลูกสาววัยสองขวบ
แล้วก็มีผู้หญิงรูปร่างผอมบางยืนอยู่ข้างรถ

มาจากไหนจะไปที่ไหนแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไร

ซึ่งตัวผู้ชายตอบกู้ภัยมาว่า
มาจากกรุงเทพกำลังจะกลับบ้านที่สงขลา
โดยผู้หญิงเองก็ยืนคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้นะครับ

หรือว่าบันทึกสามคนพ่อแม่ลูกเอาไว้นะครับ
เมื่อตำรวจสายตรวจขับรถผ่านมาถึงนะครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับทั้งสามคนเพียงไม่กี่คำ
ปรากฏว่าทั้งสามคนนะคุณรีบเดินไปข้ามถนน

แต่เชื่อว่ามีคนหรือมีเพื่อนขับมารับ

่งหน้าไปทางจังหวัดสุราธานีนะครับ

ครอบครัวนี้เดินหนีทำไมนะฮะ
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนขับรถเก๋งที่ขนยาเสพติดแล้วนะครับ
ก็คือนายมงคลสังแจ้งอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
เนื่องจากภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายได้

มันตรงกับภาพทะเบียนราชของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทั้งนี้ตำรวจก็ทำการตรวจค้นรถเก๋งอย่างละเอียดอีกครั้ง
พบอีกคุณไม่ใช่แค่ยาบ้า เก้าแสนเก้าหมื่น เมตรนะ
พบยาไอซ์อีกหนึ่งถุงเล็กพร้อมอุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่ง
วางอยู่ในช่องเก็บของหลังเบาะคนขับนะครับ
จึงยึดเป็นหลักฐานเพื่อเตรียมดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เตรียมตามจับแล้วฮะแล้วก็เตรียมขยายผลแล้วครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ เฮ้ยนะฮะได้เยอะเลยนะคุณ ล็อต มโหฬารเลยนะฮะ